จะมีฝนตกได้ด้วยในบางพื้นที่รวมไปถึงลมพัดแรงนะคะ
ระมัดระวังเรื่องป้ายโฆษณากันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะยิ่งร้อนเท่าไหร่แล้วนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าขนองมากขึ้น

เดี๋ยวมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่วันนี้ขอตัวไปเต้นคลายร้อนกันหน่อยละกัน
เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ